ตั้งแต่การโอนหุ้นตามที่คุณธนทรบอกนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้ามีกราฟิกเดี๋ยวเราเอาขึ้นให้นะครับ
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพักอนาคตใหม่เนี่ย
ไทม์ไลน์การถือครองหุ้นสื่อของคุณธนาธรนะ
มีนาคมสองห้าหกสองเนี่ยเริ่มต้นจาก มีสำนักข่าวอิสระ
รายงานข่าวเรื่องวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ไปพบว่าบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัด
โดยนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งเป็นกรรมการบริษัท
ก็คือคุณแม่ของคุณธนทรครับ
แจ้งกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเกี่ยวกับรายชื่อผู้ถือหุ้นชุดใหม่
โดยมีผู้ถือหุ้นเหลือเพียงห้าคนจากเดิมมีสิบคนซึ่งในห้าคนที่เหลืออยู่เนี่ยจะไม่มีชื่อของนาย
ธนทรที่เคยถือครองหุ้นอยู่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน หุ้นละ ไม่มีชื่อของนางระวิพันธ์
จึงรุ่งเรืองกิจภรรยาของนายธนทรที่ถือหุ้นอยู่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน หุ้น
ซึ่ง เหตุการณ์ในการ แจ้งกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
เรื่องรายชื่อผู้ถือหุ้นชุดใหม่ของวิลักษณ์มีเดียจำกัดเนี่ย
เกิดขึ้นคือ๒๑มีนาคม๒๕๖๖
ก่อนวันลงคะแนนไปหย่อนบัตรเลือกตั้งวันเลือกตั้งใหญ่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหก
วัน แต่ปัญหามันก็คือว่าณวันนั้นเนี่ยเขาไม่นับแล้ว
เขาจะนับตั้งแต่วันลงสมัครใช่ไหมวันลงสมัครคือสี่กุมภาพันธ์สองห้าหก
พอมีข่าวแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องขึ้นมาไงคุณสุภาพท่านผู้ชม

ใช่คุณธนทรกับภรรยาเนี่ยก็ชี้แจงว่าเฮ้ยความจริงเนี่ยเขาโอนหุ้นเนี่ยตั้งแต่แปดมกราคมสองห้าหกสองแล้ว
ทำไปนานแล้วทำไปหนึ่งเดือนก่อนจะลงสมัครยื่นใบสมัครรับเลือกตั้งสี่กุมภาพันธ์ด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นเขาไม่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอ
แล้ว ก็มีการเอา ตราสารโอนหุ้นเนี่ยเอามาแสดง ซึ่งลงวันที่แปดมกราคมสองห้าหกสอง เพื่อเป็นหลักฐาน ครับอืม ฮะ
เพื่อเป็นหลักฐานทีนี้เท่านั้นยังไม่พอพอมาวันถึงวันที่ยี่สิบห้ามีนา
พี่ศรีศรีสุวรรณจันยา ก็นำประเด็นเนี้ย ไปยื่นเรื่องให้กกตตรวจสอบคุณสมบัติ ครับ
การเป็นผู้สมัครสอสอของนายธนทร
เห็นไหมฮะข่าวเนี่ยมันเปิดมาโดยสำนักข่าวอิสระ แล้วดาบสองศรีสุวรรณไปยื่นร้อง อ่าใช่
พอเห็นว่าคุณธนทรบอกว่าผมโอนตั้งแต่วันที่แปดคุณศรีสุวรรณก็เลยแบบเฮ้ยสงสัยอย่างเงี้ยเหรอติดใจเลย ติดใจติดใจติดใจ
พอมาถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคุณธนาธรก็ออกลงชี้แจงอีก ชี้แจงอย่างนี้
บริษัทเนี่ยปิดกิจการไปตั้งแต่ปลายปีหกหนึ่งแล้ว แล้วตัวเองกับภรรยาเนี่ยก็ไม่ได้เข้าประชุมผู้ถือหุ้นในวันที่สิบเก้ามีนา ครับ
เพราะขณะนั้นอยู่ต่างจังหวัด ตัวเองกับภรรยาเมื่อขายหุ้นเสร็จ ก็ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรกันอีก
แล้วก็ยืนยันว่า ได้โอนหุ้นจบไปแล้วตั้งแต่แปดมกราคมหกสอง
นี่จะเห็นว่าแปดมกราหกสองเนี่ยยืนยันเลยนะ ว่าจบแล้วตั้งแต่แปดมกราหกสอง ครับ
แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งในวันที่สองเมษา ครับ
ว่าการโอนหุ้นในนางสมนางสมพรจบไปแล้วตั้งแต่แปดมกรา

แล้วก็สั่งจ่ายให้กับนายธนาธรหนึ่งฉบับแล้วก็สั่งจ่ายให้กับคุณนางระวิพันธ์หนึ่งฉบับซึ่งเป็น ภรรยาอืม
อันนี้คุณธนาธรเอาไปยืนยันว่าการโอนหุ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง นี่คือข้อ ข้อต่อสู้นะครับ อืม
เพราะว่าถ้าว่าตาม หลักการแล้วก็เทคนิคทางกฎหมายหรือว่าตามแง่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ถ้าโอนตั้งแต่แปดมกราคมสองห้าหกสองแบบนี้จริงเนี่ยนะตามที่คุณธนทรยืนยันเนี่ยทุกอย่างมันจบ ครับ
เพราะว่ามันทันสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกสองไง
ต่อมาครับสามเมษายนสองห้าหกสองมีคนไปได้ข้อมูลครับมีข้อมูลพบว่า
วันที่แปดมกราคมสองห้าหกสองที่คุณธนทรบอกว่าวันนั้นน่ะได้ทำตราสารโอนหุ้นให้กับคุณแม่
ก็คือนางสมพรเนี่ย แล้วก็ทำต่อหน้าพยานสองคนเนี่ย เอ๊ะวันนั้นช่วงหาเสียง
แล้วคุณธนทรไปช่วยผู้สมัครของพรรคอนาคตใหม่หาเสียงเลือกตั้งสสอยู่ที่บุรีรัมย์นี่ ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นหนึ่งวันก็ยังไปช่วยผู้สมัครหาเสียงอยู่ที่สุรินทร์
ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วโอนหุ้นเนี่ยแปดมกราคมเนี่ยโอนที่ไหนอะไรยังไง
ไปบุรีรำเจ็ดมกราไปสุรินแปดมกราอยู่บุรีรำ
แล้วกลับมากรุงเทพเอกสงค์เอกสารเซ็นชื่ออะไรกันยังไง มันแบบไหนกันแน่
คือที่เป็นข่าวตอนนั้นเนี่ย ฝ่ายที่ไม่เชื่อเขาบอกเป็นไปไม่ได้
บ่าย บ่ายโมงบ่ายสองยังมีหลักฐานว่าปลาใสอยู่ที่โน่น
แล้วก็สี่โมงกว่ามามาโอนหุ้นกันแล้วเนี่ย มาโอนยังไง
จากบุรีรำมาเนี่ยเราขับรถมาด้วยแต่คุณธนาธรก็พยายามจะบอกว่า
เงื่อนเวลาตรงนั้นเนี่ยเขาจำไม่ได้ เขาจำไม่ได้ว่าออกจากโน้นกี่โมง ครับ
แต่ว่าพยายามจะยืนยันว่ามาเซ็นทันไว้ในวันนั้นแล้วโชว์ อิซีพาสด้วย
เพราะโชว์อะไรต่ออะไรต่างเนี่ยนะ
เพราะตอนแรกมีคนถามบอกว่าถ้าเกิดมาทันตัวเครื่องบินมาไฟล์ไหนอะไรยังไง
ไม่มีตัวเครื่องบิน เขารถยนต์ เขานั่งรถยนต์ เขาบอกเขาไม่ได้นั่งเครื่องบินไง
ก็ถามต่อไงว่าเอาแล้วทำไมต้องมารถ คุณธนาธรบอกว่าก็มันเร็วกว่า
ไม่ใช่มันเร็วกว่าโดยหลักการอย่างนี้คุณธนทรบอกว่า
เพราะถ้าไปเครื่องบินเนี่ยนอกจากเครื่องเต็มเพราะว่าช่วงหาเสียงอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย
ต้องเดินทางไปสนามบินครับรอขั้นตอนต่างในการเครื่องขึ้นเครื่องลงครับ
มีรถมารับอะไรมันเยอะแยะหมดเขาเลยคำนวณเวลาแล้ว
นั่งรถที่คนขับรถเขาขับให้ยาวดีกว่าแล้วได้หลับด้วยอะไรด้วย
เอาเป็นว่าเขายืนยันว่าเขามาทำทัน มาทำทัน
ประเด็นนี้ถ้าสังเกตในการในการไปให้ปากคำกับศาลครั้งสุดท้ายเนี่ย
อืม อะไรที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ วันเวลาคุณธนาธรถึงตอบว่าจำไม่ได้ไง ครับอืม

แต่เอาเป็นว่า มันก็เลยมีคำถามว่าเอาเอาทันก็ทัน
วันนั้นคุณธนทรมาทำเอกสารโอนหุ้นอะไรเอาทันก็ทันแปดมกราคมสองห้าหก
แต่ คุณแม่คุณสมพรเนี่ย ไปแจ้งกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ย

ตกลงคุณธนทรทันแปดมกราคม แต่จะยึดวันไหน
วันที่คุณธนทรเซ็นเอกสารแม่โอนหุ้นให้แม่แล้วนะแปดมกราคม
หรือยึดวันที่แม่ไปแจ้งกับกระทรวงพาณิชย์อย่างเป็นทางการ
แบบเรียบร้อยเบ็ดเสร็จเสร็จสมบูรณ์ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
เพราะถ้ายึดยี่สิบเอ็ดมีนาคมมันไม่ทันสี่กุมภาพันธ์วันสมัครรับเลือกตั้ง

เมษายนสองห้าหกสองครับทุกผู้ชมครับกรกต หลังจากไปตรวจสอบอะไร เบื้องต้นอะไรของกกตเรียบร้อยแล้วนะ
แถลงมติแจ้งข้อกล่าวหากับนายธนทร ว่าถือครองหุ้นสื่อ
เพราะว่าวีลักษณ์มีเดียเขาเป็นบริษัทผลิตนิตยสาร ให้เวลาเจ็ดวัน มาชี้แจงข้อกล่าวหา
พฤษภาคมสองห้าหกสองกรกตมีมติยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูลให้วินิจฉัยสมาชิกภาพของนายธนทร
ตามมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่ กรณีการถือครองหุ้นสื่อก็คือวันนี้นี่แหละ
ก็คือว่าถ้า มีเหตุอันเชื่อได้ว่ามีสอสอที่คุณสมบัติไม่ครบก็ให้ยื่นเรื่องต่อสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้
ครับ ว่าได้โอนหุ้นเสร็จสิ้นตั้งแต่แปดนาฬิกาตั้งแต่วันที่แปด
มกราหกสอง แต่จำรายละเอียดการเดินทางกลับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์มาที่กรุงเทพไม่ได้ที่ผมบอกเมื่อกี้ไง วันสืบพยานวันนั้น อืม
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับบริษัท และไม่เคยประกอบธุรกิจ นี่คือครั้งสุดท้ายที่ไปให้การแล้วก็จากวันนั้นสิบแปดตุลา ครับ อืม
ก็มาเป็นวันนี้ยี่สิบพฤศจิกาวันที่เรากำลังนั่งรอผลกันอยู่เนี่ยครับตอนนี้ก็สิบห้า สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีใกล้แล้ว
ถ้ายึดตามเวลาที่ศาลท่านบอกเอาไว้ก็คืออีกสองนาที นะฮะ คือต้องยอมรับแล้วครับว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ อนาคตทางการเมืองในการเป็นสสของคุณธนาธรคนเดียวเท่านั้น ครับ ฮะ ครับ
แต่พักอนาคตใหม่ทั้งพักเขาก็อยากจะดูว่าอนาคตของพรรคเขาเนี่ยจะไปยังไงต่อ ใช่ไหมฮะ ครับ